อีกหนึ่งท่านเช่นเดียวกันค่ะโอ้โหดีใจกันมากจริงค่ะ
ในที่สุดนะคะแม่ชมของเราก็เฉลยแล้วค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะมีงานอีเวนต์ค่ะเธอก็เปิดใจกลางงานอีเวนต์ดาวนี่เลยนะคะ
บอกว่าตอนนี้กำลังตั้งคันลูกคนที่สามที่สำคัญได้ลูกสาว
โอ้โหใช่ค่ะคุณผู้ชมลูกสาวจริงด้วยนะคะ
อย่างที่ทุกคนทั้งรุ้นทั้งรอคอยเลยค่ะแม่ชมเปิดใจยาวเหยียดเลยนะคะ
เล่าให้ฟังว่าท้องครั้งนี้แพ้หนักมากเรียกว่าอยู่ในอาการยมนะคะ
แม่ใช้คำนี้แปลว่าเหนื่อยนั่นเองค่ะ
แม่ชมเล่าให้ฟังเลยคุณผู้ชมว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยพยายามถึงสี่ครั้งด้วยกันค่ะ
ท้อจนมีน้ำตานะคะแต่ก็ขอไปให้สุดทุกทาง
หมอปัจจุบันแพทย์โบราณทำวงทำบุญทุกอย่างทำหมดเลยค่ะ
ตอนนี้ท้องได้สามเดือนกว่าแล้วนะคะและคนที่ทำให้โป๊ะแตกเรื่องเพศว่าเป็นลูกสาว
ก็คือคุณพ่อน็อตนี่แหละไปโพสต์กันอย่างนี้ค่ะแซวกันในกลุ่มเพื่อน
ปรากฏว่ารู้กันหมดเลยว่าเป็นลูกสาวนั่นเองคนไหนได้ลูกสาวเอาปากกามาวง
ใช่ตอนนั้นคุณผู้ชมส่วนเรื่องเรื่องชื่อนะคะ
แม่ชมบอกว่าเขาอุบไว้ก่อนแต่คิดว่าทุกคนน่าจะคาดเดาพอได้อยู่นะคะ
ก็รอดูกันต่อไปนะคะเมื่อวานนักข่าวพยายามถามเหมือนกันว่ากี่พยาง
บอกขออุบไว้นะคะตบท้ายด้วยเรื่องพี่สายพี่พาคุณผู้ชม
ขวัญใจพี่ป้านาอาค่ะนี่ต้องบอกว่าล่าสุดนะคะทำผมทรงใหม่มาโอ้โห
หลายคนกรี๊ดการ์ดเลยนี่ทรงนี้ แท้ที่จริงเป็นยังไงที่มาที่ไปที่แบบว่าน้อง หล่อ
ไม่ยอมตัดผมเลยทำไมถึงยอมทำทรงนี้เราไปฟังทั้งหมดทั้งมวลจากแม่ชมเลยค่ะ
แพ้หนักอะคนนี้อืมบางคนก็บอกว่าเออเนี่ยแหละแบบ ท้องผู้หญิง
ถ้าท้องผู้ชายมาก่อนแล้วมาท้องผู้หญิงมันก็จะเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ชมว่าใด ๆ ก็คือแก่แหละ
แก่แหละ จริงๆตั้งไว้ตั้งแต่พี่สายพี่พาเกิด ก็คุยกันไว้ว่าถ้าถ้ามีลูกผู้หญิงจะให้ชื่อนี้
เป็นไอเดียของคุณพ่อเขาไม่บอก แต่ว่าแบบคือเดาเดาไม่ได้อะ
เนี่ยจริงๆ เกินคาดก็มีเสียน้ำตาไปบ้างแต่ก็คิดว่าก็ จะไปต่อ
ยังไงก็จะไปต่อแต่ช่วงนี้ก็ต้อง ขอบอกว่าแม่ไม่ค่อยมีผลงาน
เพราะว่าแม่แบบแม่ยมไง ปกติเนี่ยเขาไม่ เขาไม่ยอมให้คนอื่นตัด แม่ยมไง
แต่ว่าพ่อเขาก็ตะล่อมเขาก็ดีใจว่าแบบเขาเหมือนเป็นนุ่มอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะคุณผู้ชมก็นานทีปีหนนะจะได้ฟังคุณชมพู่พูดยาวแบบนี้ค่ะ
พูดถึงพี่สายพี่พานะคะล่าสุดค่ะเราจัดคลิปให้ดูค่ะ
ทั้งเอ็นดูแล้วก็น่ารักเชื่อว่าพี่ป้าน้าอาได้ดูกันหมดเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมพี่พายุสุดหล่อนะคะครั้งนี้มันอัดอั้นตันใจสุดจนต้องหลั่งน้ำตาลูกผู้ชายออกมา
แต่ว่าพายุเป็นอะไรคุณผู้ชมเอาไปดูเลยดีกว่าอุ้ยลูกเอ็นดู

ลูก ยูหิวข้าว
อะครับ โอ้ รอให้

เดี๋ยวเขามาเสิร์ฟนะคะ โอ้

พี่แจ๊คหิวถึงขั้นนั่งร้องไห้แล้วอะ

มีลูกเต้าแบบนี้เอ็นดูแบบว่าสุดนะคะ

ได้แม่หนูหิวค่ะ

แฮปปี้มากนะคะพระฟากพี่สายฟ้าคุณผู้ชมเรื่องความหิวไม่สามารถทำอะไรได้
สรุปก็คือน้องร้องไห้พี่ร้องเพลง
นะคะน่ารักน่าดูจริงครอบครัวนี้นะคะ

สาวสมใจอยากแล้วค่ะ
แต่ว่าก็ในสัมภาษณ์เต็มก็บอกว่าอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันนั่นแหละ
ก็ลองเดาแล้วกันสายฟ้าพายุอีกคนนึงชื่ออะไรนะ

ก็เดากันเข้ามาในเพจบันเทิงไทยรัฐก็ได้นะคุณผู้ชมค่ะ